เรื่องนี้หน่อยค่ะพาดหัวอยู่ด้านหลังนี่โอ้โหกลายเป็นประเด็นใหญ่เป็นเรื่องใหญ่นะคะ
เป็นเหตุสลดที่เกิดขึ้นคนไทยเนี่ยเขาก็เช่ารถบัส
จะไปเที่ยวที่พวกเวดานังที่เวียดนามก็ต้องขับรถบัสผ่านไปทางเส้นลาวใช่ไหม
ทีนี้ขากลับค่ะตอนกลับมาจากเวียดนามจะเข้ามุกดาหารที่บ้านเราเนี่ย
ปรากฏว่าไปเกิดอุบัติเหตุชนประสานงากับรถสิบแปดล้อที่สปปลาว
แล้วเหตุการณ์นี้ค่ะเสียชีวิตห้าศพนะคะ
เนี่ยเป็นเหตุการณ์อันนี้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่คือหลังจากเกิดอุบัติเหตุแล้วนะ
มีช่วงจังหวะที่เจ้าหน้าที่รุดเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะฮะดูคลิปนี้หน่อยนะครับ
สิคะกู้ชีพกู้ภัยของมุกดาหารเนี่ย
ก็ต้องรีบช่วยคนที่อยู่ในรถที่ประสบอุบัติเหตุนะคะ
เอาอุปกรณ์ตัดถ่างคุณมาตัดถ่าง

ออกมาจากซากรถบัสรถทัวร์คันนี้นะคะ
รถคันนี้เนี่ยข้ามฝั่งจากมุกดาหาร
หลังจากที่รถคันนี้จากมุกดาหารนะผ่านสปลาวไปเวียดนาม
แล้วขากลับเนี่ยก็กลับจากเวียดนามมามาเกิดอุบัติเหตุตรงสปปลาวค่ะ
ซึ่งจุดที่เกิดเหตุตรงนี้คือบ้านเหลียนไซ
เมืองอาจสะพังทองแขวงสวรรณเขตนะคะ
แล้วก็ต้องนำร่างคนเสียชีวิตกลับมาที่ประเทศไทย
นำตัวคนเจ็บมารักษาที่โรงพยาบาลจังหวัดมุกดาหาร
แล้วการลำเลียงมันไม่ใช่ง่ายนะคุณผู้ชม
ใช้เวลาค่ะหลายชั่วโมงเลยแล้วก็เป็นไปด้วยความยากลำบาก
นักท่องเที่ยวที่ไปกับรถบัสคันนี้เนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทย ยี่สิบเอ็ด คน
ในจำนวน ยี่สิบเอ็ด คนเนี่ยบาดเจ็บ สิบแปด คน เสียชีวิต สาม คนนะคะ
ส่วนคนขับแล้วก็คนนำเที่ยวชาวลาวเสียชีวิตอีกสองศพ
รวมแล้วเป็นเสียชีวิตทั้งหมดห้าศพค่ะ

ใช่นี่กู้ภัยจากสมาคมกู้ภัยร่วมใจมุกดาหาร
บอกว่าพอได้รับการประสานจากสปลาวมาว่าเกิดอุบัติเหตุ
แล้วมีนักท่องเที่ยวชาวไทยอยู่ด้วย
คืออย่างที่บอกค่ะพอขากลับชนประสานงากับรถพ่วง
ก็เลยต้องมีการขอสนับสนุนอุปกรณ์ตัดทางต่าง

เดี๋ยวลองฟังเสียงของกู้ภัยหน่อยค่ะ
ตีสาม ก็สามารถนำร่าง ผู้ประสบภัยทั้งสามรายที่เป็นคนไทย ออกจากซากรถแล้วก็นำกลับประเทศไทย ลักษณะของสามศพนี่อยู่ใกล้กันไหมครับหรือว่าอยู่ห่างกันพี่
อยู่ใกล้กัน ครับ ก็จะเป็นโซนที่อยู่โซนของข้างหน้ารถทัวร์
แล้วก็อีกสองรายจะเป็นไกด์แล้วก็เป็นโชเฟอร์คนขับที่เป็น
เนี่ยค่ะอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะคะตอนสองทุ่ม
แล้วให้ข้อมูลด้วยนะคะ บอกว่ารถทัวร์ที่มีผู้โดยสารชาวไทยครับ
เดินทางกลับจากเวียดนามผ่านเมืองอาจสะพังทอง
ก่อนจะถึงตัวเมืองสักสิบกิโลเนี่ยเกิดอุบัติเหตุชนกับรถสิบแปดล้อ
มีคนเจ็บมีคนตายซึ่งเป็นเส้นทางกลับจากการท่องเที่ยว
ในเมืองเวดานังฮอยอันของเวียดนามเนี่ย
เมื่อรถแล่นมาตามทางหมายเลขเก้าใกล้กับโรงงานน้ำตาล
ก็ชนประสานงาเดี๋ยวขอลองดูไลฟ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน่อยนะคะ
เสียชีวิตสี่คนนะสี่ศพเลย

เป็นคนลาวนำคนไทยนำตัวนี้เขายังบ่งข้อมูลมาได้

น้ำโซหมอดงเห็นแล้วเบิร์ตทุกคนแล้วปลอดภัยแล้ว
ยังเหลือผู้เสียชีวิตคาที่ติดภายในรถ
หลังจากเกิดเหตุนะคะเจ้าหน้าที่สถานกงศูนย์ณแขวงสวรรณเขต

แล้วก็ต้องประสานกับเจ้าหน้าที่ฝั่งไทยเนี่ย

รับตัวคนเจ็บมารักษาที่โรงพยาบาลของมุกดาหาร
หลังจากนี้เดี๋ยวต้องสอบสวนหาสาเหตุนะคุณ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นถึงทำให้รถทัวร์

เมื่อกี้เห็นสภาพหน้ารถทัวร์นะคุณนะ